คนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดูข่าวนี้หน่อยนะ
คนที่เลี้ยงแมวดูข่าวนี้แล้วลองบอกหน่อยว่า
แมวมีไหมแต่ข่าวนี้สำหรับคนเลี้ยงหมาก่อน
ปรากฏว่าคนเลี้ยงหมาเนี่ยนะฮะไปหาหมอเจ็บตา
หมอเป็นอะไรไม่รู้เจ็บตาหมอดูดิดูดูมีอะไรไหม
มีเห็บหมาอยู่ในตาครับ
เลี้ยงแมวมีไหมนะฮะถามถามไว้ก่อนเลย
แต่นี่คือเห็บหมาตัวอ้วนติดขอบตาแน่น
มันมีไข่พร้อมฟักเป็นตัวด้วยคุณผู้ชม
ระมัดระวังกันนะจากสู่แพทย์หญิงสสิใหญ่สว่าง
คุณหมอให้รายละเอียดบอกว่าผู้ป่วยคนนี้เจ็บตามาเดินแล้ว
แล้วไม่ยอมมาหาหมอสักทีเจ็บแต่เจ็บหนักเจ็บหนัก
เจ็บเจ็บหนักต้องมาแล้วนะฮะพอคุณหมอตรวจดูปรากฏว่ามีเห็บตัวเบ้อเร่อครับ
นะฮะเกาะอยู่ที่ขอบตา ก็พยายามจะเขี่ยเห็บออกนะฮะ
ก็ทำให้มันคลานออกมาด้านนอกแต่มันก็ยังมาเกาะแน่น
เกาะแน่นเกาะแน่นอยู่จะเคลียร์อีกคราวนี้เคลียร์ไม่ออก
หมอต้องเปลี่ยนวิธีครับ ใช้แม่ ใช้ครีมอะหนีบหนีบเห็บ ซ้ำไปกว่านั้น
ไปเจอไข่เห็บพร้อมฟักอีกสี่ฟอง มีโปรโมชั่น อยู่ในขอบตา โอ้
เอามาโพสต์เตือนภัยนะครับคนรักสุนัขระวังนะฮะ
ก็ถ้าสุนัขของท่านสะอาดดูแลดีก็โอเค
แต่บางทีอาจจะอาจจะสะอาดไม่ถึงก็มากอดมาหอมมาคอเคลียร์ก็ต้องระวังหน่อย
แมวมีไหมใครเลี้ยงแมวลองบอกมาหน่อยใครเคยเจอไหมแมว
ปกติของน้ำแข็งนะเวลาที่เลี้ยงไปหาหมอหมอเขาจะหยดยากันเห็บหมัด
ที่หลังคอแมวอยู่แล้วแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงนึง
อันนี้มันจะช่วยได้คนที่เลี้ยงแมวน่าจะรู้
ไปถูไปอะไรอย่างนี้เนอะ ครับ ต้องระวังนะดอม